เมื่อวานนี้ฉันไปทานข้าวมากับคุณมิ้น

บอกว่าไม่เป็นไรไม่ต้องแต่งก็ได้ลบหน้าออกก็พอ

แต่ว่าคุณเป็นคุณแม่แอฟทักษะออน

ไพรส์วันเกิดครบรอบสามสิบแปดปี

รวมไปถึงกำลังใจจากแฟนคลับมากมายเลย
แล้วก็คำถามที่หลายคนอยากรู้

แล้วก็ทีมงานทุกคนเลยค่ะ
แล้วก็ที่สำคัญที่สุดก็พิธีกรร่วม
ควรถามถ้าทางฝั่งคุณการมีอวยพรอะไรไหมคะ
ขอบคุณทุกคำอวยพรนะคะ

กลับไปยังทุกท่านเช่นกันค่ะ

ทุกคนที่ส่งพลังใจ ค่ะค่ะ
เป็นกำลังใจให้กับแอฟอย่างดีเยี่ยมเลยค่ะ

ในฐานะทั้งคนทำงาน
แล้วก็ทั้งในฐานะของเป็นคุณแม่ปีใหม่ด้วยค่ะ
บันเทิงไทยรัฐก็ขอให้มีความสุขด้วยกันด้วยคนแล้วกันนะคะ
ส่วนเรื่องงานแสดงแม่แอฟเผยว่ากลับมาเล่นซีรีส์ศรีอยุธยาภาคสอง
อีกครั้งหนึ่งเพราะว่าอยากจะร่วมงานกับผู้พันเบิร์ตนะคะ
แต่สำหรับงานละครแฟนค่ะต้องรอไปก่อนนะจ๊ะ
ละครยาวยังไม่ได้รับค่ะ ค่ะตอนนี้ก็ยังอ่านบทอยู่คือมันก็ ค่ะเป็นงานพิธีกรไปก่อน
อาจจะตัดสินใจไม่ง่ายนักเวลาที่เราถึงวัยหนึ่งอะค่ะ ไม่เป็นไรนะคะ คิดถึงคุณ แม่แอฟดูแชร์ข่าวสาวสตรอง ค่ะ
ทางช่องไทยรัฐทีวีไปก่อนแล้วกันนะจ๊ะ ได้เห็นบทบาทใหม่ของแม่แอฟด้วยนะ